มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศทั่วประเทศไทยกันต่อคุณผู้ชมครับ
หลายพื้นที่ก็มีอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนครับ

ยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในบางจุด

หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีอากาศเริ่มเย็นลงบ้างนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำของทุกวัน

หลายจุดหลายพื้นที่มีฝนตกลงมา
ตอนนี้บางจุดนะครับ

เริ่มได้สัมผัสลมหนาวที่เข้ามาเยือนแล้ว

ถึงต้นเดือนหน้าสภาพอากาศเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เอง
ปัจจัยหลักที่มีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราก็คือ
เรื่องของมวลอากาศเย็นที่ตอนนี้แผ่เข้ามาแล้ว

แล้วก็จะแผ่ปกกลุ่มแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบ
ช่วงแรกของการแผลลงมาก็อย่างที่ได้เจอกันแล้วครับ
มีฝนตกในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
และแน่นอนครับเมื่อลมหนาวมาเยือนตอนบนทางตอนล่าง

เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ

ที่สำคัญคลื่นนั้นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด

ดังนั้นเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในแต่ละภาค
จะได้รับผลกระทบได้รับอิทธิพลจากลมหนาวมากน้อยแค่ไหน
มาเริ่มต้นดูในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
เหนือในช่วง ยี่สิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด
มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาค
หลังจากนั้นอุณหภูมินั้นจะลดลงเล็กน้อย
ส่วนตามยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด
คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียต
ส่วนภาคอีสานครับ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝน๑๒๐๓๐ของพื้นที่

เพราะว่าอาจจะมีลมกระโชคแรงเกิดขึ้นได้

ส่วน ยี่สิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม
อากาศจะหนาวเย็นลงอุณหภูมินั้นจะลดลง

นะครับภาคกลางครับช่วง ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก
มีโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบสามสิบของพื้นที่

อากาศจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออก ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก
มีโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองรวมไปถึงลมกระโชคแรง
ร้อยละยี่สิบจนถึงสามสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ

อุณหภูมินั้นจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนภาคใต้ต้องระวังหน่อยนะครับ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม
ฝนนั้นเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยครับ
ฝนเยอะเลยทีเดียวร้อยละสี่สิบหกสิบของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งทะเลนั้นคลื่นก็สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร

ฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๒๐๓๐ของพื้นที่

มีลุ้นว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก่อนหน้านี้มีอากาศร้อนตามมาด้วยฝน
รวมไปถึงอากาศที่จะเย็นลงอีกในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ต้องระวังรักษาสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษด้วยในระยะนี้
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ